ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปติดตามเหตุการณ์ที่บ้านกอกกันหน่อยนะคะ
สำหรับกรณีเรื่องของพญานาคลุงพลที่บุกรุกพื้นที่ป่า

ว่าสรุปแล้วจะให้ทุบ

ซึ่งก็มีตัวแทนกำนันมีชาวบ้าน
พอเริ่มทำประชาคมค่ะเขาก็สอบถามชาวบ้านแหละว่า
ใครเห็นควรให้คงพญานาคไว้ยกมือขึ้น
ชาวบ้านยกมือสามสิบสองคน

ไม่มีคนออกเสียงลงความเห็นแม้แต่คนเดียวค่ะ
ที่เหลืออีกเก้าคนนั้นงดออกเสียง
ชาวบ้านที่เข้าร่วมประชาคมวันนี้ สี่สิบเอ็ด คนนะคะ
แต่ไม่ใช่ทั้งหมดนะฮะเพราะว่าทั้งพื้นที่สิบหกหมู่บ้านในตำบลกกตูมเนี่ย

ก็คือเห็นด้วยเห็นด้วยให้คงเอาไว้เนี่ยสามสิบสอง ใช่ไหม ใช่ค่ะ
ที่เหลืองดออกเสียง อืมลุงพลกับป้าแตนก็มา ใช่ค่ะ
ใช่ซึ่งคือจะบอกว่ากลุ่มคนที่เห็นด้วยไม่ให้ทุบเนี่ย
ก็มีลุงพลมีป้าแตนมีกลุ่มยูทูบเบอร์ในกกอกแล้วก็นางรำ
แล้วก็มีหนึ่งคนที่เป็นคนนอกพื้นที่แต่ยกมือเห็นด้วยคือนางรุ่งเรือง
ซึ่งเป็นยูทูบเบอร์บ้านกกตูมอืมก็จะเป็นฝั่งที่แก๊งยูทูบเบอร์อะ
หมู่บ้านยูทูบเบอร์แบบนั้นนะคะส่วนคนงดออกเสียงเนี่ยมีหนึ่งคนที่ยกมือ
แสดงความเห็นไม่เห็นด้วยก็คือช่างเบิร์ตนายสหรัฐยาสาชัย
ที่เข้าร่วมประชาคมวันนี้เขาอยากจะใช้สิทธิ์การเป็นชาวบ้านกกอกตั้งแต่เกิด
ที่เลือกไม่ออกความเห็นเพราะหัวข้อและรายละเอียดในการทำประชาคมมันไม่ชัดเจน
ส่วนการจะมีหรือไม่มีพญานาคเนี่ยช่างเบิร์ตบอกว่าไม่ได้เกิดประโยชน์กับผม
เพราะที่ผ่านมาตั้งแต่ก่อสร้างพญานาคก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียอะไรอยู่แล้ว
ถ้ามีหน่วยงานรัฐเข้ามากำกับดูแลชัดเจนก็อาจจะเป็นประโยชน์กับชาวบ้านก็ได้
ทีนี้ช่างเบิร์ตเขาขอระบายความในใจหลังเข้าร่วมเวทีประชาคมด้วยไปฟังค่ะ

ก็นั่นน่ะสิจากสองร้อยกว่าคนแต่ว่า
เหมือนที่ช่างเบิร์ตเขาติดใจอะใช่ไหมว่าเหมือนกลับมาจากฝั่งลุงพลหรืออะไรยังไง
ก็มีลุงพลมีป้าแตนมียูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้
แต่ทีนี้ประเด็นมันคือพอทำประชาคมเสร็จนายมนตรีหัวหน้าฝ่ายอำนวยการเทศบาลกกตูมสรุปผลเลย
แล้วก็ปิดเวทีประชาคมบอกว่าอ้าวการทำประชาคมวันนี้ถือว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ
เดี๋ยวจะรายงานส่งพนักงานสอบสวนสอบสวนกองบังคับการตำรวจปราบปรามการกระทำความผิด
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมประกอบสำนวนคดีที่ลุงพลบุกรุกป่า
แต่ความจริงบางชาวบ้านบางคนเขาบอกว่าเขารู้กันทั่วถึงหรือยัง
หรือตัวลุงพลเองเขาถูกแจ้งข้อหาเรื่องนี้เขาถือว่ามีส่วนได้ส่วนเสียหรือเปล่า
เขาจะมีสิทธิ์โหวตไหมอะแล้วหรือว่ากลุ่มยูทูบเบอร์เนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมาร่วมโหวตด้วยหรือเปล่า
เขาใช่ชาวบ้านในพื้นที่เหรอกลุ่มยูทูบเบอร์อะไรอย่างนี้ใช่ไหม

คือเหมือนกับว่าเอาสี่สิบเอ็ดคนก็สรุปผลเลยหรือ
ลุงพลเองก็เปิดเผยหลังการร่วมเวทีประชาคมนะคะว่าก็ให้เป็น ดุลพินิจของเจ้าหน้าที่ก็แล้วกัน
เพราะความตั้งใจเดิมในการสร้างพญานาคเนี่ยก็ตั้งใจจะมอบให้เป็นสาธารณะอยู่แล้ว
ส่วนประเด็นดราม่าที่คุณภาคภูมิบอกไปเมื่อกี้ว่าชาวบ้านเขาสงสัยการวิพากษ์วิจารณ์กันว่า
ลุงพลมีส่วนไหมหรือว่ากรณีที่ลุงพลไปร่วมเดินแบบในงานกาชาติ
และงานของดีจังหวัดมุกดาหารสิบมีนาคมเนี่ย
ลุงพลบอกว่าเอาทั้งหมดทั้งมวลก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนก็แล้วกัน
ผมก็แค่ตั้งใจร่วมงานกุศลตามที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเชื้อเชิญมาแค่นั้นเอง อันนี้เป็น
ภาพงานกาชาตินะฮะที่มุกดาหารสิบมีนาคม
ที่คนวิพากษ์วิจารณ์ว่าเอ๊ะแล้ว
ผู้ต้องหาในคดีหลายคดีไปร่วมงานเดิน
ลักษณะแบบนี้เหมาะหรือไม่เหมาะ มันได้ไหมยังไง

เขายังไม่ได้ถูกตัดสินว่าเขาทำผิดจริงเลย

ถ้าทุกอย่างมันจบลงได้ดีนะครับ
พื้นที่ตรงนั้นก็จะเป็นของสาธารณประโยชน์ไปครับ ลุงยินดีที่จะมอบพญานาคให้กับรัฐ
ดูแล ครับตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับ นายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมก็ไม่อยู่นิ่งนะคะ เตรียมนำหลักฐานใหม่มาอีกแล้วค่ะคลิปวิดีโอการตัดไม้อีกคลิปหนึ่งไปร้องทุกข์กล่าวโทษ ครับ
กับตำรวจปทศ ให้ดำเนินคดีกับลุงพลกับกลุ่มยูทูบเบอร์อีกประมาณ
ถึงแปดคนนะคะ อะ

พระร่วมกันฟันต้นไม้แล้วก็ลากกันมากองเอาไว้
อัจฉริยะบอกว่าเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเจอกัน
ครับ อ่าก็เดี๋ยวรอดูกันต่อไปกันแล้วกันนะฮะ